เกิดขึ้นที่สุราชธานีนะฮะ
คือคุณพ่อเนี่ยเห็นว่าลูกชายอายุสองขวบ
พลัดตกลงไปในบ่อน้ำที่ลึกสิบเอ็ดเมตร
แน่นอนว่าพ่อก็ตัดสินใจกระโดดลงไปเพื่อจะช่วยลูก
สุดท้ายเสียชีวิตทั้งพ่อและลูกครับ
นะฮะลึกเหลือเกินฮะสิบเอ็ดเมตรนะครับ มีทางกู้ภัยสุราธานีแล้ว

วางแผนกันว่าจะนำตัวพ่อกับลูกเนี่ยขึ้น
ได้อย่างไร ก็ต้องใช้วิธีโรยตัวลงไปในบ่อ ที่เห็นจุดไฟนอกจากส่องดูด้าน

พ่อกับลูกขึ้นมาซึ่งก็แน่นอนว่าในช่วงเวลานั้นคาดว่าอาจจะเสียชีวิตแล้วใช้เวลาอยู่ร่วม๓ชั่วโมงนะครับท่านผู้ชมครับใช้ตะแกรงเนี่ยช้อนร่างขึ้นมาก็ได้ร่างของคุณธวัชชัยที่เป็นพ่อเนี่ยขึ้นมาได้ก่อนตอน๑๖นาฬิกา๓๕นาทีแต่ตอนเกิดเหตุที่พ่อกระโดดลงไปเพื่อจะช่วยลูกเนี่ย

คุณธวัชชัยที่เลิกกันไปแล้ว ที่มาดูที่ที่เกิดเหตุ มีข้อมูลจากเจ้าของลานเทจุดเกิดเหตุนะครับคุณวัชระบุญช่วยบอกว่าฝ่าย
คือที่บริเวณนี้เนี่ยจะมีบ่อน้ำอยู่เป็นบ่อเก่าขุดมานานยี่สิบกว่าปีแล้ว ค่ะ
วันนี้ตอนที่ปรับพื้นที่กันอยู่ก็เอากระเบื้องกับวัสดุเนี่ยมาปิดเอาไว้แล้วนะที่ปากบ่อเพื่อป้องกันอันตราย
คือขณะเกิดเหตุคุณวัชละเจ้าของลานเทบอกว่าก็ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ด้วย
รู้แค่ว่าพ่อเขาก็ทำงานไป ส่วนตัวน้องไอดินก็วิ่งเล่นตามภาษาเด็ก
ยายเจ้าของยายของเจ้าของลานเทนะครับคุณยายเล็กนะบอกว่าฝ่ายของคุณธวัชชัยเนี่ยเขาวิ่งมาบอก
บอกว่าไอดินลูกชายเนี่ยตกลงไปในบ่อ นี่ฮะคุณยาย
จากนั้นเนี่ยก็เลยมาช่วยกันเอาเชือกเนี่ยเอามาเตรียมจะหย่อนเชือกลงไปเพื่อจะลงไปช่วยเด็ก
แล้วยายก็วิ่งไปขอความช่วยเหลือจากชาวบ้าน แต่พอย้อนกลับมาเอ้ากลายเป็นว่าธวัชชัยเนี่ยฝ่ายของพ่อเนี่ย เขาลงไปในบ่อ ค่ะ
เพื่อจะไปเอาลูกขึ้นมาแล้ว ยายบอกยายทำอะไรไม่ได้มากกว่านี้ก็คือไปแจ้งเจ้าหน้าที่
แต่มาถึงก็อย่างที่เห็นแล้วฮะ คือเขาก็เงียบกันไปหมดทั้งคู่แล้ว

ครับ เรียกบอกมันตัดบ่อแล้ว ครับ

ครับ
ครับ ถึงกี่ร่างมันเอาวิ่งก็
เลยนี่ ตุ้มป้าวิ่งก็ตามคนหมอ ครับ

ช่างไฟที่เพิ่งเข้ามาติดตั้งระบบไฟฟ้าที่ลานปาม

นี่ครับชื่อคุณอภิรักษ์จันรอด
บอกว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยบ่ายวันนี้เนี่ย
คุณอภิรักษ์เนี่ยเดินระบบไฟอยู่ที่ตัวอาคาร
ซึ่งห่างจากตัวบ่อที่ลึกสิบเอ็ดเมตรตรงนี้ประมาณ
ห่างกันสักสิบห้าเมตรห่างจากบ่อที่เกิดเหตุ
ส่วนตัวของพ่อของเด็กก่ออิดอยู่แถวบ่อน้ำ
ช่วงสิบสามนาฬิกาเนี่ยพ่อของน้องไอดินวิ่งมาบอก
บอกลูกชายตกน้ำลูกชายตกบ่อ

ตอนนั้นเนี่ยเห็นพ่อเนี่ยกระโดดลงไปในบ่อเลย
คือกระโดดลงไปเลยเพื่อจะไปช่วยลูก
พยายามเรียกขานกันอยู่นะ
กะว่าจะหาไม้ไผ่เนี่ยหย่อนลงไปเพื่อจะให้ช่วย
จะได้จับแล้วประคองตัวไม่ให้จมน้ำ
แล้วรอคนมาช่วยเหลือมาดึงขึ้นมากัน

บ่อมันลึกมากสุดท้ายเท่าที่เห็นลงไปได้เนี่ย
คือฝ่ายของคุณธวัชชัยที่เป็นพ่อเนี่ย

คาดว่าจะไม่มีอากาศแล้วก็หมดสติแล้วก็จมลงไป
สำหรับผู้เป็นพ่อก็คือคุณธวั

ครับลูกชายคือน้องไอดิน
ขวบสิบเดือน นี่คือคุณพ่อนะฮะคือคุณธวัชชัย แล้วก็นี่ลูกชายฮะน้องไอดิน วัยสองขวบสิบเดือนพอแยกทางกับภรรยาเนี่ยก็เลยเอาลูกเนี่ยมาเลี้ยงเอง
ลูกอยู่กับคุณพ่อเวลาไปทำงานที่ไหนก็จะพาลูกชายไปด้วยตลอด
หรือบางวันก็จะให้อยู่ที่บ้านกับปู

รูปลูกชายพร้อมกับข้อความบอกว่าพ่อ
จะเหนื่อยจะท้อสักแค่ไหนพ่อสัญญาจะดูแลลูกจะทำหน้า
ที่พ่อให้ดีที่สุดเท่าที่คนเป็นพ่อคนนี้จะทำได้

บอกเห็นภาพว่าพ่อวิ่งมาบอกลูกตกบ่อ

กะว่าคือยังไงต้องกระโดดลงไปเอาชีวิต

น้ำลึกอีกห้าเมตรกว่าข้างล่างเนี่ย

ใช่คือเขารักลูกเขามากนะคะ

แล้วหน้าตาน่ารักน่าเอ็นดูมากจริง

คุณธวัชชัยจะโพสต์ภาพโพสต์คลิปกับลูกชายตลอด
คือเรียกว่าทำหน้าที่พ่อได้อย่างดีที่สุดดีมาก
ทำหน้าที่พ่อจนวินาทีสุดท้ายของชีวิตเลย

คุณผู้ชมส่งข้อความมาเยอะมากคุณภาคภูมิว่า
โอ้โหมันอันตรายอะทำไมปล่อยปากบ่อให้มันเตี้ยด้วย
แล้วมันยังไงมันปิดดีไหมหรือมันยังไง
มันเป็นบ่อที่เป็นบ่อเก่าเป็นยี่สิบปีแล้วอะ
แทบไม่ได้ไม่ได้ใช้แล้วอะนะฮะ
ซึ่งมันเคยมีเหตุการณ์แบบนี้เคยเกิดขึ้นมาแล้ว

เพราะฉะนั้นใครยังมีบ่อลักษณะแบบนี้อยู่แล้วไม่ได้ใช้จริง

กั้นรั้วกั้นอะไรขึ้นมาเนี่ยให้มันแบบโอ้โหมันเป็นที่เป็นทางที่มันชัดเจน

ขอให้ไม่เกิดเหตุการณ์อะไรแบบนี้อีกต้องขอแสดงความเสียใจกับคุณพ่อคุณลูกด้วยนะคะ